เรื่องของฝนฟ้ากันบ้างไอ้ฟ้าฝนเนี่ยคือน้ำมันท่วมไม่พอ
แต่คุณต้องระวังเวลาจะขี่รถเวลาจะเดิน
ถ้าไปอยู่พวกใต้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยเกิดลมมันพัดแรงๆมันโค่นนะ
แล้วคุณรู้ไหมอันนี้ต้นไม้หักโค้นลงมา
แล้วมีการไปทับโดนคุณตาเจ็ดสิบสองคนหนึ่งอะเจ็ดสิบสองปีอะ

เหตุการณ์เนี่ยคือเย็นเมื่อวานนี้คุณผู้ชมค่ะ
มันมีพายุฝนถล่มอยู่ในพื้นที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนั่นแหละ
น้ำเนี่ยก็ท่วมถนนต้นไม้หักโค้น

เสาไฟฟ้าเนี่ยหักล้มขวางถนนแบบนี้ด้วยนะ
เจ้าหน้าที่นะคะกู้ชีพของอบตบางยอค่ะ
เขารับแจ้งว่าเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวต้นไม้ไม่ใช่แค่เสาไฟฟ้า
แต่มีคนได้รับบาดเจ็บอยู่ในซอยเพชรหึงสิบเจ็ด
ผู้บาดเจ็บก็คือนายพิชัยชนานนท์อายุเจ็ดสิบสองปี
เนี่ยคุณตาพิชัยค่ะบาดเจ็บศีรษะแตก
มีแผลฉีกขาดสักประมาณห้าเซนติเมตร
และมีแผลที่บริเวณลำคอด้วย
ตามเนื้อตามตัวเนี่ยเป็นรอยถลอกหมดเลยนะคะ
กู้ชีพปฐมพยาบาลค่ะรีบนำส่งโรงพยาบาลบางจากค่ะ
แล้วยังไปเจอว่าในที่เกิดเหตุมีรถกระบะเสียหายหนึ่งคันด้วย
เจ้าที่อบตก็นำเลื่อยไฟฟ้ามาตัดต้นไม้ที่ล้มขวางถนนอยู่แบบนี้

คุณตาพิชัยเล่าแบบนี้
ก่อนเกิดเหตุอะหลานเอ้ยตาเดินมาจากบ้าน
จะไปไหนจะไปปากซอย
ตอนนั้นคุณดูดิคุณดูสภาพคุณตาแกดิ
นี่คือหัวเนี่ยพันผ้าพันแผลแล้ว
คือศีรษะแกแตกไงเลือดแกก็ไหลอาบหน้าลงมาแบบนั้น

ตาบอกเนี่ยออกจากบ้านจะไปปากซอยเอง

ทีนี้พอมาถึงไอ้จุดตรงที่โดนต้นไม้เนี่ย

เสียงไม้มันหักดังเป๊ะอย่างนี้
แล้วยังยังไม่ทันหันไปดูคุณ
ไม้ลนใส่หัวเลย
ชาวบ้านแถวนั้นเห็นปุ๊บรีบเข้ามาช่วยคุณตานะคะ
ลองฟังเสียงกันเล่าดูค่ะ อ๋อพายุพายุมาพอดีเลย ลุงเดินอยู่คนเดียวใช่ไหม เออหล่นใส่หัวเลยเหรอ ครับผม ครับครับหล่นแล้วผมล้มไปล้มไป ผมล้มไปล้มไปโดน หินโดนอะไรพวกเนี้ย เออ เออ อ๋อคือต้นไม้หล่นหล่นใส่เรา
แล้วก็ล้มไป ไปโดนหินโดนอะไรข้างทางกันใช่ไหม โอ้ยดีนะ

คุณตาถูกคือไอ้ต้นไม้กิ่งไม้
ของไอ้ต้นไม้ใหญ่มันหล่นลงมาทับ
แล้วคือก็บอกว่าเหมือนเห็นว่าตา

เขาบอกมีรถจะรับพาไปส่งโรงพยาบาลนะ
แต่ความที่ไอ้พวกต้นไม้อะไรต่างมันล้มกีดขวางถนนรถเข้าไม่ได้
สุดท้ายตาก็ต้องนั่งรอเนี่ยกู้ภัยเขาพยายามจะเข้าไปเคลียร์พื้นที่ตรงนั้นนะคะ
แล้วก็พาตัวตาส่งโรงพยาบาลนั่งรอแบบสภาพเนี่ยเลือดท่วมเต็มหน้าเลยอะค่ะ